เรื่องของงานบุญกันหน่อย ดีฮะ
ประชาชนนะคะพากัน ไปกราบไหว้
พญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนคร

ก็มีคนเดินทางไปท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็ไปกราบไหว้นะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

ไม่เป็นของขายโอท็อปใช่
คือคนไปเที่ยวเยอะงานขายก็ต้องมา
สังเกตร้านโอท็อปแต่ผม สังเกตแผงลอตเตอรี่ ทุนเยอะไหมครับ

ก็มีประชาชนเดินทางไปขอพรนะคะรวมทั้งขอโชคลาภจากพญาเต่างอยนะคะ
บางคนมาขอพรให้หายจากโรคภัย
บางคนมาขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
ทำให้เศรษฐกิจสะพัดค่ะจากเดิม
หน้ามือเป็นหลังมือเลยตอนนี้มีร้านค้าเกิดขึ้นมากมาย

มีภาพสัญลักษณ์ตรงเสื้อก็คือพญาเต่างอย
นอกจากนี้มีร้านขายดอกไม้นะคะร้านขายน้ำแดง ครับ

น้ำแดงนำไปถวายแล้วผมมีผักบุ้งด้วย

ใช่ค่ะมีร้านขายเต่าตัวเล็กด้วยนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าเต่าเนี่ยเขาก็เต่าหมายถึงพญาเต่างอยนะคะ

แล้วก็มีอาหารรับประทานก็คือผักบุ้งแล้วก็แตงกวานะคะ
นี่นะฮะส่วนเสื้อเมื่อกี้ฮักหน้าเต่างอยนะฮะส่วนนี้นะฮะ แปดสองแปด

เขาบอกว่าตอนนี้บางตัวเลขที่เป็นเลขเด็ดที่เขาไปได้มา
เลขอะไรล่ะเขาไม่บอกมานะหรือบอก
บอกเหรองั้นบอกดังคุณ

ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วที่บอกไปเพราะว่าหาซื้อไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าได้เลขมาจากขันน้ำมนต์
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะเขาก็ไปเที่ยวกันสนุก
แล้วก็บังเอิญได้เลขมาหรือเปล่านะคะ
ส่วนร้านขายของที่ระลึกขายดีเช่นกันนะคะ
เสี่ยงโชคบอกว่าหากได้โชคถึงขั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็จะซื้อผักบุ้งทองคำมาถวาย

ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล
ถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครทำแล้วสบายใจก็ดี
และที่สำคัญส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย